ไปนครศรีธรรมราชหน่อยนะฮะสารากลางจังหวัดวันนี้เนี่ย
เต็มไปด้วยตำรวจต้องมาจัดการกับตำรวจนายหนึ่ง
นี่คนนี้ เอ๊ะทำไมผมยาวจัง
หนวดเฟิร์มเลยแล้วชื่อเขายาวมาก
ถูกต้องแล้วเครื่องแบบเต็มเลยนี่ฮะ
แต่งกายแบบเหมือนตำรวจนี่บอกจะมาหาผู้ว่า
นี่ครับเข้ามาที่สารกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ทุกผู้ชมครับเขาชื่อเอสมมุติว่าชื่อเอ
อายุสามสิบสามปีแล้วดูจากชุดที่สวมใส่เนี่ย
ชุดตำรวจเนี่ยเครื่องหมงเครื่องหมายเนี่ยนะฮะ
ระดับยศนี่พันธุ์ตำรวจเอกนะครับ
ระดับภูมิกับการหรือว่ารองภูมิครับการเลยนะฮะ
แต่ผมยาวแล้วก็ไว้หนวดนะ
เข้ามากับจักรยานยนต์พ่วงข้างบรรทุกแตงโมแล้วก็สับปะรดนะฮะ
มีกระบี่ด้วยอ่าแบบในร้อยเลย
มีกระบี่ด้วยนี่คือรถของเขา

คือตำรวจจริงก็มาถามว่าเอ๊ะตกลงเอคืออะไรยังไงเนี่ย

อ่าตอนแรกที่มาถามเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขาคือ
พันตำรวจเอกพิเศษขุนหลวงอาทิตย์ บรมวงศาราชเดชราชองครักษ์
อืม ชื่อยาวเชียว

เอาอย่างนี้ไปโรงพักกันก่อนกันแล้วกันเอ
นี่หลายข้อหานะมีหมินประมาทเจ้าพนักงานก็มีนะ
เรื่องของการไม่มีสิทธิ์แต่งเครื่องแบบ

เนี่ยไม่ใช่ตำรวจจริงแจ้งข้อหากับเขานะ เขา ค่ะ
แจ้งข้อหากับตำรวจจริง ว่ามาหมิ่นประมาทเขานี่จะขอกระบี่คืนเห็นไหมฮะคือสุดท้ายตำรวจก็ต้องนำตัวไปโรงพักแล้ว ค่ะ
สพเมืองนครศรีธรรมราชนะฮะ เพื่อจะไปตรวจสอบว่าเออเขา เป็นมายังไงญาติพี่น้องอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนี่ฮะ ถามไป
ถามมาเขาบอกเขาไปซื้อเครื่องแบบมาจากร้านค้าในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนี่แหละ

ไปตรวจสอบเรื่องของจิตจงจิตใจอาการป่วยอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
แล้วเดี๋ยวต้องเชิญญาติมารับตัวกลับบ้านต่อไป
ตำรวจเอก็ขึ้นกระบะตำรวจจริงไป
ใช่ค่ะส่วนรถประจำตำแหน่งของเขาตำรวจก็ต้องขี่ไปให้